เอามาดูต่อกันที่คนนี้กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับสาวเชียร์ที่คำพรค่ะ
หัวใจกำลังเป็นสีชมพูแล้วก็บอกเลยว่า
คบใครแต่ละทีเนี่ยไม่ค่อยได้เปิดตัวแต่คราวนี้เหมือนว่าผู้ชายเขาเปิดให้ไปเลยนะคะ
สำหรับลงรูปคู่รูปนี้แหละอันนี้คือฝ่ายชายลงใช่ไหม
ฝ่ายชายเป็นคนลงคือจริงเนี่ยคุณบิ๊กเนี่ยเขาก็มีการแบบว่า
เคยไปเฝ้าคุณเชียร์ที่คำพรตามงานอีเวนต์อยู่แล้วนะคะแต่ว่านี่แหละค่ะ
ล่าสุดเนี่ยโอ้โหเป็นการสัมภาษณ์ที่น่าจะได้เห็นอาการของเชียร์แบบ

คือฝ่ายชายเนี่ยลงรูปคู่รูปแรกในไอจีนะคะทริปนี้เนี่ยเป็นทริปที่ไปญี่ปุ่นกันมา
คือจริงทั้งคู่เนี่ยเขาไม่ได้นัดไปพร้อมกันนะคะต่างฝ่ายก็ต่างไปเที่ยวกับครอบครัวคนละเมืองกันด้วยค่ะ
แต่ด้วยความว่าคุณผู้ชายคุณบิ๊กเนี่ยไฮโซบิ๊กน่าจะคิดถึงมากค่ะ
ก็ลงทุนบินมาฟิวมาหาเชียร์อีกเมืองหนึ่งนะฮะ
งานนี้เชียร์ปลื้มปริ่มแน่นอนนะคะส่วนสถานะฟันทงลงเอยว่าเป็นแฟนได้หรือเปล่า

ไม่ได้อ้อนเขามาเอง ก็ดีใจค่ะดีใจ ก็เลยมีรูปคู่นิดนึง
ก็มีไม่นิดแต่ออกมาให้เห็นนิดนึงก็เซอร์ไพรส์นิดนึง
ก็แบบอยู่ดีๆตอนที่จะลงก็แบบเชียร์ก็งงเชียร์ก็ถามว่าลงทำไมอะไรเงี้ยทำไมต้องลงเลยเขาบอกเขาอยากลงเฉยๆก็เป็นอย่างนี้มา
ให้เขาก็ไม่เปิดใจให้คนอื่นนะ เขาก็เป็นคนพิเศษมากๆใช่ไหม ใช่ เห็นไหมด้วยความว่าไปงานวิ่งมาคุณผู้ชมแล้ว คือหน้าเนอร์เนี่ยไม่ต้องแต่งแต่ว่าแก้มแดงด้วย ความเขิน อายนะคะ ยังไง เออใ ส
ไฮโซบิ๊กเนี่ยเป็นนักเรียนนอกจากออสเตรเลียนะคะแล้วก็บอกเลยว่าเป็นลูกชายของคุณสมชายเบญจรงคกุล

คุ้นนะคะ คุณพ่อของคุณบิ๊กเนี่ยเป็นน้องชายของเจ้าสัวบุญชัยนั่นเอง
ถึงว่าเขาเรียกว่าไฮโซบิ๊กไฮโซบิ๊กกันนะแหมแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคุณผู้ชมที่จะคว้าหัวใจของเชียร์ที่คำพรมาได้
อย่างที่รู้กันดีเชียร์เนี่ยเขาออกแบบแนวห้าวแกร่งหน่อยนะคะ
อะเดี๋ยวรอลุ้นกันต่อไปว่าจะใช้สถานะแฟนได้เมื่อไหร่ถูกต้องไหมจาก